ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันนะคะว่าโอ้โหไปทำอะไรดึกดื่นหน้าบ้านคนอื่นเขาแบบนี้

เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นลูกทุ่งสาวชื่อดังอะค่ะ
ที่บอกว่าโอ้โหมีใครก็ไม่รู้มายืนหน้าบ้านตอนดึกดื่น
แล้วก็มีคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดที่บ้าน

ถ้าไม่แสดงตัวออกมาไม่มารับผิดชอบเนี่ยนะ

แต่ย้อนไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าบ้านเธอกันก่อนค่ะ

ดูสิคะตะโกนเรียกแล้วก็ตะโกนพูดจาแบบนี้ค่ะ
ก็เลยบอกว่าโอ้โหคลิปภาพมันชัด ครับ
ว่ารถรถอะไรของใครยังไงเนี่ยแล้วก็ตะโกนกันขนาดเนี้ย
ใช่ค่ะติดต่อกลับมานะภายในวันนี้
ไม่งั้นดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายนะ

คุณเจนนี่ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ว่าเจอแล้วเจอคู่กรณีกลุ่มนี้แล้วนะคะ

ใช่ค่ะที่สถานีตำรวจภูทรทุ่งสงศ์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
คู่กรณีสี่คนเป็นเยาวชนอยู่เลย
คุณเจนนี่ก็เลยบอกว่าโอ้โห ไม่อยากจะเอาเรื่องเอาราว
ไม่อยากจะให้เยาวชนสี่คนนี้มีคดีความติดตัว
เธอเลยบอกว่างั้นเธอไม่เอาเรื่องก็แล้วกัน
ไม่รู้จักนะยืนยันว่าไม่รู้จักนะ
แล้วก็ไม่ได้มีใครมาจ้างสี่คนนี้ให้มาตะโกนด่าเธอนะ
ก็คงเป็นความคึกขนองคึกขนองของเด็กกลุ่มนี้
เธอก็พยายามถาม ว่าโอเคเธอไม่เอาเรื่องแล้วมาตะโกนทำไมเนี่ย

แล้วก็บอกว่าก็ไม่ได้มีใครจ้างให้มาตะโกนด่าอะไรแบบนี้หรอก
แต่ก็ที่ตะโกนด่าเนี่ยเพราะไม่ชอบ
ดูข่าวอะไรต่างเราไม่ชอบ

ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวดูข่าวแล้วไม่ชอบเธอ

ตามที่แม่เกดโพสต์ไปเมื่อคืนนะคะว่ามีน้องๆกลุ่มวัยรุ่นขับรถ ขับรถยนต์รถเก๋งสีดำเข้าไปในหมู่บ้านแล้วก็มีการ
กระจกด่าเจนนี่นะคะจนได้รับความเสีย
หายแล้วก็เพื่อนเพื่อนทุกคนในหมู่บ้านได้ยินและ

เรื่องกันมาไหมอันนี้ก็ต้องพูดตามตรง

น้องพอรู้ว่าเป็นเยาวชนนะทุกคนแล้วถ้าเกิดว่ามันมีคดีผิด
ตัวหรือว่าดำเนินคดีตามกฎหมายเนี่ยมันจะส่งผลเสียในอนาคต
หนูก็เลยตัดสินใจที่จะยอมความแล้วก็ต้องขอบคุณท่านสารวัตรมากที่เข้ามาช่วย

ซึ่งผมได้ขอโทษพี่เจนใน
ที่นี่ด้วยครับ
คือที่เมื่อคืนที่น้องไปได้คือน้องไม่ตั้งใจไหม สาเหตุที่น้องไปด่าพี่เพราะ ไม่
อะไร จางมาเต้ถึงกับ ส่วนตัว คือไม่ชอบปีเป็นการส่วนตัว ปีก็รับคำข้อโทษแต่ว่าปีข้ออย่างเดียวอะปีน่าอย่าไปจากใจซึ่งน้องก็ต้องข้อโทษปีจากใจด้วยแค่นั้น
เลย ตรง
คือถ้ามีคดีติดตัวนี้เรื่องใหญ่นะฮะ
อนาคตนะครับโชคดีเขาไม่เอาเรื่องถึงขนาดนั้น
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะเรื่องลักษณะแบบนี้เนี่ย

เขาตามถึงตัวเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับ